ที่คุณจักรจันทร์บอกไปนะคะว่าอะไรที่ไม่ดีเนี่ยก็ปล่อยทิ้งไปกับปีเก่านะคะ
อย่างเช่นครอบครัวนี้ครอบครัวของพี่เท่งเถิดเทิง
ก่อนหน้านี้เนี่ยพี่เท่งหายออกจากบ้านไปเพราะมีปัญหาเรื่องผู้หญิงอีกคนนึง

แต่ว่าเริ่มต้นปีใหม่นี้ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีเป็นข่าวดีต้อนรับปีนี้เลยก็ว่าได้
เพราะว่าลูกสาวเขาได้โพสต์หน้าพร้อมตาพร้อมตาเนี่ยค่ะ
คุณพ่อคุณแม่คุณลูกหอมแก้มซ้ายหอมแก้มขวา
ก็เป็นภาพเดียวที่น่าจะขยายความได้ทุกอย่าง
คือไม่ต้องมีแคปชั่นอะไรก็ได้
ใช่แล้วนะคะเรื่องอะไรที่ไม่ดีก็เทไว้กับปีก่อน
เริ่มต้นปีด้วยเรื่องดีก็อย่างภาพนี้แหละค่ะคุณผู้ชม
อยู่กันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาคุณพ่อคุณแม่คุณลูก
คุณพ่อหอมแก้มซ้ายคุณแม่หอมแก้มขวา
ก็เลยเข้ามาแสดงความยินดีกันยกใหญ่นะคะภายใต้คอมเมนต์ด้วย
น่ารักนะไม่ต้องบรรยายไม่ต้องมีคำบรรยายใดสักคำให้ลึกซึ้ง
ครอบครัวกลับมาพร้อมหน้าพร้อมตากันเหมือนเดิมนะจ๊ะ
ส่วนบ้านนี้ก็อบอุ่นเช่นเดียวกันนะคะ
เอาเลิกเอาชัยส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
พาคุณแม่ไปทำบุญที่วัดพระยาสุเรนเขตคลองสามวา
ได้นำกระเช้ามาไหว้ครูบาทำบุญไหว้พระขอพรปีใหม่

แต่งานนี้ไม่ได้ไปกันแค่สองคนแม่ลูกนะจ๊ะ

พี่เวียสุกลวัฒน์ของเรานี่เองพ่วงไปทำบุญกันสามคนไปเลยนะ

นี่ก็ไม่รู้นะคุณว่านอกจากจะให้ปังเหมือนปีที่ผ่านมาแล้วเนี่ย
ยังจะมีขอเรื่องความรักให้ราบรื่นหรือเปล่า
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยโดนคำทำนายหมอดู
เขาบอกว่าปีนี้ราศีของนางเอกคนสวยอาจมีเกณฑ์เรื่องความรักมีปัญหาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ
คือเบลล่าเนี่ยเพิ่งจะได้รับฉายาปีนี้ปีที่ผ่านมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ยว่า
นารีปีทองคือรุ่งทั้งเรื่องงานรุ่งทั้งเรื่องความรัก
ปีนี้ก็ต้องมารอดูเธออีกทีนึงนะคะว่าเรื่องงานจะเป็นยังไงแต่ว่าเรื่องงานไม่น่าห่วง
เรื่องงานเนี่ยยังรุ่งต่อเนื่องอยู่แน่นอนแหละ
เพราะว่ามีหมอดูทักไงว่าราศีของเบลล่ารานีเนี่ยเป็นราศีที่อาจจะมีปัญหาเรื่องความรัก
แต่พอมาทำบุญแบบนี้ก็เรื่องไม่ดีก็อาจจะกลายเป็นเรื่องที่ดีก็ได้
ก็สบายใจแล้วล่ะเห็นภาพนี้แฟนก็สบายใจกันไปนะ

อย่างเช่นบกของเรา ก็แล้ว
แต่แต่ว่าก็ยินดีแล้วกันเป็นภาพที่น่ารักอบอุ่นนะคะ